ลูกชายของผู้ใหญ่บ้านที่บ้านกองนาง
คุณผู้ชมเรียนอยู่ที่ชนบุรี

ห้าเมษายนปรากฏว่าระหว่างรอการเกณฑ์ทหารเนี่ยนะคะ

คนร้ายขับเก๋งมากระหน่ำยิง

ที่ร้องไห้นั่นคือคุณพ่อของผู้เสียชีวิตนะคะ
เลือดของลูกเนี่ยเปื้อนเสื้ออยู่นะ ใช่ค่ะ แล้วคุณพ่อเนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยอะ ครับ

อีกคันหนึ่งเป็นของลูกค้าที่จะมารับปลาค่ะคุณผู้ชม

มีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนหรือเปล่า
กระหน่ำยิงระยะเผาขนแบบนี้เนี่ย
เหมือนโกรธเคืองกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนเลยนะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สาลากลางบ้านริมแม่น้ำโขง
ที่บ้านกองนางอำเภอท่าบ่อจังหวัดน้องคาย
นี่สุดท้ายตำรวจสพท่าบ่อนะคะ

ไปพบรถมอเตอร์ไซค์สองคันนี่แหละค่ะ
ล้มอยู่บริเวณด้านหน้าสาลานะคะ
ประหลัดพรมอายุยี่สิบสองปีเท่านั้นนะคะ

ใช่ส่วนอีกคันหนึ่งเป็นของลูกค้าที่มาซื้อปลานะคะ

ไปพบปลอกกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มมจำนวน ห้า ปลอกด้วยกันนะครับ
ตกอยู่เกลื่อนพื้นแล้วก็มีคราบเลือดเห็นไหมคะ

ตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็ต้องเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
เลือดก็ติดมอเตอร์ไซค์เต็มไปหมดเลยนะ
ค่ะสอบถามคุณสมพงศ์ประหลัดพรมนะครับ
เป็นผู้ใหญ่บ้านกองนางซึ่งเป็นพ่อของผู้ตายบอกว่า
ลูกชายปกติเรียนอยู่ที่จังหวัดชนบุรี
จะเดินทางกลับบ้านมาไม่กี่วัน

พรุ่งนี้ค่ะห้าเมษายนที่จะถึงนี้
ก่อนเกิดเหตุมีคนติดต่อมาบอกว่า
เดี๋ยวจะขอซื้อปลาน้ำโขง๑กิโลกรัม
ก็มีการนัดหมายส่งปลาที่สารากลางหมู่บ้าน

ลูกชายก็ขี่รถจักรยานยนต์นี่แหละค่ะ
นำปลามาส่งสักพักหนึ่ง
ได้ยินเสียงชาวบ้านร้องตะโกนบอกว่า

บริเวณหน้าห้องน้ำด้านหลังศาลานะคะ
คาดว่าคือ

จุดที่ถูกยิงคือจุดตรงรถมอเตอร์ไซค์นี่แหละ

ลูกชายเนี่ยกระเสือกกระสนหนีตาย แล้วก็ไปตายอยู่ตรงห้องน้ำอะตรงศาลานะฮะ ใช่ ค่ะนาทีนั้นที่คุณพ่อเห็นสภาพของลูก

ขึ้นพาไปส่งรถพยาบาลนะคะ
แต่สุดท้ายคุณหมอก็ยื้อชีวิตไม่ไหวนะคะ
เพราะว่าอาการสาหัสเนื่องจากว่าถูกยิงที่
ลำตัวหัวไหล่หน้าอกด้านขวา

รวมทั้งหมดเนี่ยห้านัดระยะเผาขนด้วยค่ะ
ตำรวจไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด

ปรากฏว่ากล้องเสียไม่สามารถบันทึกภาพได้ขณะที่เกิดเหตุ
ก็เลยมีการสั่งให้ชุดสืบสวนไปแกะรอยตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนี
พร้อมกับมีการสอบปากคำพยาน
เบื้องต้นคุณผู้ชมตอนนี้ทราบข้อมูลเพิ่มเติมว่า
ส่วนมูลเหตุในการสังหารตอนนี้
ยังไม่สามารถระบุได้นะคะว่าเกิดจากอะไรกันแน่

แล้วก็คนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าโอ้โหคนร้ายลงจากรถมากระหน่ำยิงเลย

ส่วนลูกค้าที่มาซื้อปลาเป็นผู้หญิงนะ